และเมื่อวานนี้ค่ะราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
โดยระบุว่าได้ทรงมีพระ ราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ถอดถอนพระเทพยานมหามุนีออกจากสมณศักดิ์ค่ะ ครับ
โดยประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องถอดถอนสมณศักดิ์ระบุว่า ด้วยพระเทพยานมหามุนีหรือพระชัยบูรณ์สุทธิผลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีกระทำความผิดข้อหาร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินและรับของโจร
ตามที่สารอาญาได้อนุมัติหมายจับที่ เก้าร้อยสี่สิบสองทับสองพัน
ลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้า
และยังถูกกล่าวหาในคดีอาญาฐานอื่นอีกหลายฐานความผิด
ซึ่งอายการคดีพิเศษมีความเห็นสั่งฟ้องในบางคดีด้วยแล้ว
แต่พระเทพยานมหาหมุณีไม่ยอมมามอบตัวตามหมายเรียกและได้หลบหนีคดี
ดังกล่าวจึงไม่สมควรดำรงอยู่ในสมณศักดิ์ต่อไป
และได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมต่อไปแล้ว
ออกจากสมณศักดิ์ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม สองพัน
ประกาศณวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อย
ผู้รับสนองพระราชโองการ นายก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี